ฟุตบอลไทยลีกนะครับเมื่อวานนี้มีคู่บิ๊กแมชเลยนะครับ
สำเร็จนะครับ ก็ถือว่ายังคงนำจ่าฝูงต่อเนื่องเลยครับ
ทางบุรีรัมย์นะครับ เกมที่สนาม
บุรีรัมย์นะครับนฤบดินทร์หักเข้ามาให้ฮาริสวูสคิดครับยิงเข้าไปนาที สิบเอ็ด ครับ
ถือว่ายิงสวยเลยครับยิงแบบไม่ต้องจับ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบเอ็ดครับ
สุพนัทแหวกแล้วก็ยกบอลผ่านกิติพงศ์เข้าไปเลยครับ

ลูกนี้นี่สุพนัทงัดเข้าไปนี่โหโซเชียลนี่ชื่นชมเลยนะครับ

ฤดูการสองพันสิบแปดเนี่ยเขายิงไปสองประตูนะครับ
ฤดูกาลสองพันสิบเก้า แปดประตู
ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองประตูนะครับ

แล้วก็ฤดูการล่าสุดเนี่ย ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม

แล้วก็ยังเหลือเกมการแข่งขันอีกสิบสองนัดด้วยกันครับ

กุญซือของบุรีรัมย์ถึงสาเหตุที่เอาภาพอาหารเช้าครับ
ลงผ่านไอจีของเขาตลอดเลยครับ

ก็ยังจะคงรูปสกอร์ต่อไปนะครับ
ลงรูปสกอร์ต่อไปแล้วที่ใช้ซอสมะเขือเทศเนี่ย
เขียนบนไข่เจียวเพราะมันดูน่ารักครับ
มันทำให้คนติดตามเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ
เพื่อนของเขาครับก็มีลูกที่ยังเด็กอยู่แล้วก็

เลยทำแบบนี้เพื่อให้เด็กมีความสุขเท่านั้นนะครับ

เป็นคะแนนก็คือเลข สี่สิบแปด ครับ
ที่ทำได้ก็คือเป็นคะแนนตอนนี้ครับ
ที่ทำได้อยู่เป็นจ่าฝูงของฤดูกาลนี้

สุโขทัยอันดับสิบเจอกับเมืองทอง

นาทียี่สิบสี่สุโขทัย

จากจังหวะนี้ครับเป็นทางอนุชิต

สุโขทัย ครึ่งหลังนาทีสี่สิบเจ็ดครับ
เมืองทองตีเสมอได้ทันสำเร็จนะครับ

นาทีแปดสิบสุโขทัยนำสองหนึ่งครับ
จากจังหวะสามดัดสองจังหวะนี้นะครับ

ล่าสุดบุกไปแพ้บุรีรัมย์มา ศูนย์สอง นะครับไม่ชนะเกมนอกบ้านมาแล้วหกเกมติดแล้วก็มีดราม่าที่ไม่จับมือด้วยนะครับเกมนี้ก็จะไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนเลยครับแต่ต้องเช็คฟิตสี่นักเตะนะครับสุมัญญาปุริ
ชนรงค์พรมศรีแก้ว เดนิสมูริโล ดานิโล อัลเวสนะครับ
ดาวซัลโวร่วม สิบสอง ประตูที่ยังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์
รวมไปถึงเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนะครับแนวรับตัวหลักที่เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปนะครับ
แกนหลักก็ยังมีกฤษดากาแมน สหรัฐสนธิสวัสดิ์
อัมรูออสตาร่าแล้วก็ยูบยองซูพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
ส่วนทางฝั่งลำพูนนะครับของอเล็กซานเดอร์กาม่านะครับ
เกมล่าสุดก็เสมอราชบุรีหนึ่งหนึ่งนะครับเปิดเลขสองมาเนี่ย
ยังไม่แพ้ใครเก็บได้สองคะแนนเกมนี้มีปัญหาในการจัดทีมอยู่สมควรนะครับ
ไม่มีสามนักเตะหลักอย่างสารวุฒิอินแป้น โดนแบนนะครับสะสมเหลืองครบสี่ใบ
แล้วก็มิก้าชูนนศรีที่โดนใบแดงไล่ออกจากเกมล่าสุดนะครับ
แล้วก็บวรตาปาโดนเหลืองสี่ใบเช่นกัน
มีหลุยสอันโตนิโอเป็นจอมทัพแดนกลางนะครับ
ร่วมกับทางด้านโมฮาเมดออสมานหม่องหม่องลาวินแล้วก็
อนันต์ยอดสังวานรวมทั้งศูนย์หน้าอย่างลูก้านำทัพนะครับ
คู่นี้เจอกันสองครั้งชลบุรีชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับ
อีกคู่นะครับนครราชสีมา เอฟ ซี ครับอันดับสิบสาม
เปิดบ้านเจอกับบียูครับรองจ่าฝูงเกมนี้เควินแบ็กเวล
กุนซือโคราชก็ล่าสุดบุกไปแพ้เมืองทอง ศูนย์สาม นะครับ
เป็นการแพ้ติดต่อกันในไทยลีกนัดที่สามแล้วนะครับ
เกมนี้จะขาดจตุรพัฒน์สัตธรรมครับแบ็กซ้ายตัวหลักที่ติดทดแบน
จากการโดนใบเหลืองครบสี่ใบครับแต่มีข่าวดีครับ
จะได้ห้าเตะสำคัญอย่างอามานีอากินอโดพ้นโทษแบนกลับมานะครับ
รวมไปถึงสหรัฐกัญญาโรจน์ พัชรพลอินทนี โอลิเวอร์การแบร
แล้วก็ฤทธิพรหวั่นชื่นนะครับสี่แข้งที่ยืมตัวจากเมืองทองมานะครับ
ก็จะลงสนามโดยมีแนวรุกอย่างศิโรจน์ ฉัตรทอง มอร์แกนเจมส์เฟรเออร์
แล้วก็คิสแรงเอ็นริเก้เป็นตัวชูโรงครับ ส่วนแบงคอกนะครับ
เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะลำปาง หนึ่งศูนย์ นะครับชนะสามนัดติดแล้วนะครับ
หลังจากที่โค้ชแบนนั้นกลับมาคุมทีมเกมนี้ไม่มีปัญหานะครับ
ก็จะได้ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรกลับมาจากโทษแบนนะครับ
ส่วนปกเก้านั้นต้องเช็คฟิตตัวทุกอย่างวันเดอร์ลุยส์มามุดดาฮัตดานะครับ
เฮเวตตี้ซัดไปแล้ว เก้า ประตูพร้อมออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ
คู่นี้เจอกันในบ้านของโคราชเจ็ดนัดนะครับเสมอห้า
บียูชนะไปสองนัดด้วยกันนะครับส่วนคู่อื่นในวันนี้นะครับ
ราชบุรีพบกับหนองบัวเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เจอกับขอนแก่นเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ ส่วนความคืบหน้า